ประกันตัวยกกวนบิ๊กโจ๊ก
เค้นสอบปมโยงเว็บพนัน
คุมตัวผู้ต้องหาในคดีฟอกเงิน
พนันออนไลน์แล้วก็บัญชีม้าก็คุมตัวมาทั้งหมด สิบห้า คน
สนิทบิ๊กโจ๊กทั้งนั้นเลยพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรธีร
จนพงศ์พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยพันตำรวจโท
คริสปริยเกตพันตำรวจตรีชานนท์อ่วมทร
ตำรวจเอกนัทธวุฒิหวัดแววแล้วก็สิบตำรวจเอกอภิษฎคน
ยงส่วนพลเรือนเก้าคนนี่ขึ้นชาร์จให้คุณผู้ชมดู
หน้าจอนี้นะคะก็มีนายจิรันธนินนายพุทธิพงศ์นาง
สาวยุภาพรนางแสงเดือนนางสาวเรไรนายกิติศักดิ์นาง
นางสาวชนสิตานายบัณฑิต แล้วก็นางสาวทักษพรก็
ถูกส่งฝากขังสารอาญากรุงเทพใต้นะคะพอมาตอนเย็น
เนี่ยสารท่านให้ประกันตัวหกนายตำรวจ
วางเงินประกันคนละหนึ่งแสนแล้วก็มีเงื่อนไขนะ
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
คนสองนายตำรวจที่ได้ประกันตัวไปเป็นสองนายตำรวจแรกเลยเนี่ย
ที่ได้ประกันตัวออกไปก่อนเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกเขมรินกับพันตำรวจเอกอาริส
ก็เท่ากับว่าทั้งแปดคนที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
โดนหมายจับแปดคนเนี่ยได้ประกันตัวทั้งหมดนะคะ ครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนเก้าคนส่งฝากขังเมื่อวานใช่ไหม
ได้ประกันตัวเหมือนกันค่ะยกเว้นคนเดียวคือนายกิติศักดิ์
ทีนี้พอหลังจากที่บิ๊กโจ๊กรู้ว่าลูกน้องได้รับการประกันตัว
ก็ออกมามามีการให้สัมภาษณ์นะ ถึงสาเหตุที่ลูกน้องชุดทำงานตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นผลมาจากพันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.สำโรงเหนือ
ที่สมุทรประการเนี่ยนะ เวลามีคดีที่ชุดเฉพาะกิจของบิ๊กโจ๊กรับผิดชอบเนี่ย
แต่ว่าล่าสุดพบว่ารองคริสมีปัญหาด้านการเงิน
คงจะเอางบที่บิ๊กโจ๊กให้ไปเนี่ย
แล้วทีนี้พอไปตรวจสอบปั๊บว่าเอางบบิ๊กโจ๊กไปหมุนไปหมุนทางไหนอะ
มันเกี่ยวข้องกับเว็บพนันไงเหมือนกันกับรองหนึ่งรองหนึ่งที่นี่นี่ค่ะ
ภาพขวามือ รองหนึ่งหรือพันตำรวจเอกภาคภูมิมีรูปคู่กับบอสมินนี่
มือที่วางบนตักนั้นแล้วก็ไปตรวจพบเส้นทางทางการเงินไปผัวพันกับบัญชีม้า
เครือข่ายมินนี่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทีมงานทุกคนต้องตรวจสอบเอาลองลองฟังค่ะว่าจะต้องบิ๊กโจ๊กพูดถึง
ลูกน้องผมเนี่ยนะครับมันมีเส้นเงินไปเชื่อมกับ มินนี่ก็ต้องไปดูว่ามันเรื่องส่วนตัวหรือเปล่านะลูกน้องก็ต้องไปตอบไม่ใช่หน้าที่ผมตอบนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อลูกน้องผมประกันตัวมาเดี๋ยวก็ต้องมานั่งถามนะครับผมก็เอาทนายมาเตรียมถามว่าคุณไปทำอะไรกัน
รองผู้กับคริสเนี่ยนะครับเขาก็อยู่กับผมมาโอ้โหอยู่มาเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ผมก็ให้เขาไปจ่ายแต่ถามว่าเขาเอาเงินผมไปไปหมุนไปจ่ายเราก็ไม่รู้
แต่ถามว่าคุณเอาเงินผมเนี่ยไปเข้าเส้นเงินยังไงในส่วนนี้
แสดงว่าถ้าเป็นไปตามที่รองโจ๊กท่านบอกเนี่ยก็คือพันตำรวจโทคริส
มีปัญหาการเงินเอาเงินไปหมุนแต่หมุนผ่านบัญชีม้าสิ

แต่ว่าด้วยความที่เอาจริงบิ๊กโจ๊กก็ไว้ใจแหละเพราะเป็นลูกน้องมาเป็นสิบกว่าปี

แล้วเวลาให้ไม่ได้โอนเงินให้ด้วยไง
ทีนี้พอเอาไปใช้เอาไปหมุนแบบนี้มันก็กลายเป็นเรื่องค่ะ
ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กบอกนะถ้าเกิดว่าลูกน้องผมเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

เพราะว่าอะไรทำให้ชุดทำงานคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องมาโดนเรื่องนี้ไปด้วยยังไงผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่นอนนะคะครับ
มาเรื่องของบ้านบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ บ้านของรองโจ๊กที่ถูกตำรวจแล้วก็ชุดคอมมานโด บุกตรวจค้นนั่นน่ะ ฮะ อ่า ค่ะ
สรุปเป็นใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่
ในเมื่อรองโจ๊กบอกก็เนี่ยไม่รู้เหรอนี่บ้านรองโจ๊กนะ
แต่พอไปตรวจสอบชื่อเจ้าของบ้านคนที่ซื้อเป็นชื่อเฮียแตมมาสิ
เป็นเฮียแตมอุดรคุณผู้ชม เป็นการสืบสวนสอบสวนของชุดตำรวจ พี ซี ที ครับ ครับ
หรือว่าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แล้วพบว่าบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ตำรวจ พี ซี ที แล้วก็คอมมานโดบุกไปค้น
ผู้ครอบครองที่ซื้อบ้านหลังนี้รวมไปถึงอีกสี่หลังล้อมกันนั่นน่ะ
ชื่อคือเฮียแตมหรือว่าชินรัตน์วัฒนกูลนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดอุดรธานีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ค่ะ
เอาบ้านสามหลังแรกก่อนคือบ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งสี่หก เก้าทับหนึ่งห้าเจ็ดและเก้า
ที่เป็นบ้านพักของรองโจ๊กเนี่ยแล้วก็ระบุไว้ว่า
โจ๊กซื้อไว้ให้พ่ออยู่แต่มีชื่อของเฮียแตมเป็นผู้ซื้อ
และบ้านอีกสองหลังที่รองโจ๊กบอกว่าเป็นที่พักของนายตำรวจติดตามนั่นน่ะ
ก็เป็นชื่อเฮียแตมกับภรรยาเป็นผู้ครอบครองร่วมกัน
ฟังมาแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่าใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่
แล้วก็ยังไปพบอีกว่า นอกจากเฮียแตมซื้อบ้านให้รองโจ๊กแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงนายตำรวจติดตามอยู่แล้วเฮีย
ส่วนกลางให้กับบ้านทั้งห้าหลังด้วยเป็นเงินปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้าเองทั้งหมดครับ ส่วนค่าไฟของบ้านทั้งห้าหลัง รองโจ๊กรวมไปถึงลูกน้องก็ไม่ได้จ่ายเอง เป็นการจ่ายผ่านบัญชีของนายคันชิตอืม อืม
จำได้ไหมคุณผู้ชมฮะ ที่เราพูดถึงนายคันชิตในช่วงห้องข่าวหัวเขียว ฮะ

มีประวัติมาก่อนแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบอสมินนี่ผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์ ครับ
อย่างที่บอกคือไปมีประวัติไงคดียาเสพติดถึงห้าคดีคันชิต เนี่ย อืม
ทีนี้เฮียแตมล่ะเป็นใคร จู่ๆก็โผล่มาเป็นตัวละครใหม่ในคดีของรองโจ๊ก เออ
เฮียแตมแกเป็นนักธุรกิจวัย หกสิบสาม ปี เจ้าของบริษัทขนส่งรายใหญ่ในอุดรธานี
เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพรของแม่ขนส่งครับ
มีสาขาอยู่ในหลาย ๆ จังหวัดใหญ่ ๆ ทั่วประเทศนะ
เติบโตรวดเร็วในช่วง เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา แล้วก็ยกระดับจากห้างหุ้นส่วนจำกัด
ขึ้นมาเป็นบริษัทประกอบกิจการโลจิสติกแบบเต็มตัวครับ
มีรถบรรทุกของตนเองมีรถบรรทุกร่วมวิ่ง โอ้โหหลายร้อยคันนะ
และยังมีธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถบรรทุก
มีศูนย์อยู่ที่จังหวัดนครปฐมด้วยคุณผู้ชม
จังหวัดนครปฐม แม่ คุ้นๆ เออ ครับ
ไม่ใช่นักเลงและไม่ใช่ญาติของบิ๊กโจ๊กแต่รู้จักกันโดยบังเอิญหลังจากบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาปฏิบัติภารกิจที่อุดรธานี
เมื่อประมาณสักปี ห้าสี่ห้าห้า แล้วถ้าหากรองโจ๊กไปอุดร เห็นว่าจะไปแวะเยี่ยมเฮียแตมทุกครั้ง

น้ำแข็งตั้งแต่มีเรื่องออกมา
จนรู้ว่าบ้านเป็นของเฮียแตมเนี่ยเฮียแตมเคยออกมาพูดอะไรไหม?

โมงเนี่ยเฮียแตมจะตั้งโต๊ะแถลง
เรื่องความสัมพันธ์กับทางบิ๊กโจ๊ก
นี่อยากรู้แล้วนะเนี่ย ให้เช่าบ้านเดือนละห้าหมื่นจริงใช่ไหม แล้วไปรู้จักกันยังไง เนี่ยเปิดสัมพันธ์เฮียแตมเนี่ย ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนักข่าวเองจี้ถามบิ๊กโจ๊กน้ำแข็งใช้คำนี้เลย
เพราะว่าคนถามเลยคือนักข่าวถามว่าเอ๊ะรู้จักกับเฮียแตมมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ผมก็รู้จักมานานมากแล้วตั้งเป็นสิบปีแล้วอะ
แล้วรู้จักกันที่ไหนยังไงเนี่ยคือแบบพยายามจี้ถามบิ๊กโจ๊กทั้งหมดเลย
งั้นเดี๋ยวรอค่ะ รอ สิบโมงวันนี้ อืม
เรียงลำดับให้ดีนะ เรียงลำดับให้ดีนะ ค่ะ
ตอนแรกที่เข้าค้นเราทุกคนก็เข้าใจว่าบ้านบิ๊กโจ๊ก ครับ ก็ใครๆก็รู้ว่านี่ก็บ้านผมประโยคนี้ หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็มีข้อมูล
ข้อมูลมาเปิดสัมพันธ์เฮียแตมซื้อบ้านหรู
ซึ่งกับเฮียแตมเนี่ยนะครับเป็นเสมือนญาติสนิทกัน เป็นเสมือนญาติสนิทกัน อ๋อเสมือน
เพื่อสะดวกในการทำงานสังเกตไหมบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ชอบทำงานที่สโมสรตำรวจ ก็ออกมาปากซอย ครับ ใกล้เหรอ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยอยู่ซอยวิภาวดีหกสิบอยู่หลังสโมสรตำรวจ
อันนี้เล่าให้ฟังถึงว่าภูมิประเทศตรงนั้นมันเป็นยังไง
โลเคชั่น เออดูดูอยู่มันอยู่ใกล้กัน
โจ๊กบอกว่าด้วยความที่เป็นญาติกันนะคือเขาคิดว่าเขาเป็นญาติกัน
เออตั้งใจจะจ่ายแพงกว่านี้นะครับแต่เฮียต๋อมเฮียแตมไม่เอาขออภัย
เฮียแตมไม่เอาอะเอาแค่นี้แล้วเรื่องนี้
มันเป็นหลักเป็นฐานท่านเป็นในตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เหมือนญาติกันนะครับแต่การไปอยู่ฟรีเลยมันคงจะไม่ใช่นะเออนะครับผมจะจ่ายมากกว่านี้เขาก็ไม่เอาเข้าใจไหมครับเออแล้วก็เฮียแตมเนี่ยใครก็รู้นะครับว่าเขาว่าเขาเป็นญาติผมอะนะครับเออนะครับเพราะว่าคนในอุดรก็รู้นะว่าเขาเป็นญาติผมนะครับ อ้าวคุณผู้ชมว่ายังไงคุณผู้ชมว่ายังไงล่ะ

แม้ว่าโดยนิติในเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กจะไม่ใช่ญาติ

ไม่ได้เป็นญาติพี่น้อง สาย เลือดอะเออ แต่ เวลาเวลาไปบอกใครบอก
ญาติอะไรอย่างนี้มีหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่คุณ

บิ๊กโจ๊กชี้แจงอีกประเด็นเกี่ยวกับนะครับ

พบเส้นทางการเงินของบิ๊กโจ๊กเชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนันมินนี่น่ะ
ที่มีเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ

โอ้โหบัญชีคันชิดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นบัญชีกลางเลย
เป็นบัญชีกลางแล้วแล้วโอนไปอย่างนี้เลยนะเบิร์ตจะเบิร์ตจะเล่าให้ฟังนะ
นี่แหละครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนัน
ไม่มีเงินจากเว็บพนันเข้าบัญชีตัวเอง

เฮ้ยเองไปจัดการให้พี่หน่อยดิเรื่องค่าใช้จ่ายต่างในบ้านพี่
คุณผู้ชมผมถามว่าไอ้แบบนี้มีไหมนะครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีเขามีกันแบบนี้ เออ

คือประเภทพ่อบ้านในตำรวจติดตามหรืออะไรอย่างนี้

ค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือเงินที่ใช้ในที่ทำงาน
บางทีก็ควักเงินส่วนตัวให้ไปนั่นแหละ
โจ๊กชี้แจงบอกว่าถ้าคำนวณดีเงินของเขาเนี่ย

พูดกับคนรวยพูดยากฟังเสียงบิ๊กโจ๊กฮะ
วันนี้ต้องพูดเรื่องจริงกันนะ

นะเงินของผมคือ

มันไม่มีใครเอาเงินส่วนตัวมาทำงานหรอก

ผมไม่ผมไม่เอาเงินส่วนตัวมาเนี่ย

ที่กำลังจะรับมอบอยู่นี้นะครับ

เวลาที่ให้เงินลูกน้องไปทำงานเนี่ย
นะครับที่เป็นเงินส่วนเกินจาก

แต่ว่าเวลาเขาเรียกกันสั้นเรียกงบลับ
งบลับเนี่ยเขาจะมีเตรียมเอาไว้
สำหรับหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความมั่นคง

เขาจะมีงบรับทหารตำรวจไม่มีนะครับนะครับ
หน่วยงานอื่นก็มีนะที่ที่เกี่ยวกับความมั่นคง

เขาเองก็นำเงินส่วนตัวมาทำงานด้วย
ซึ่งลูกน้องจะเอาไปหมุนยังไงอันนี้ไม่ทราบ
แต่ให้คิดง่ายว่าถ้ารับเงินจากเว็บพนัน

ขออภัยสองสามล้านบาทหรอก

ก็อันนี้ท่านชี้แจงแต่
ข้อความของท่านจะเป็นเหตุเป็นผลในศาลหรือเปล่านั้น นะครับก็ต้องรอครับ
ครับ ค่ะ คุณผู้ชมเอาจริงคือตามข่าวบิ๊กโจ๊กมา
เรื่องราวอะไรบางทีจะเห็นภาพบิ๊กโจ๊กไปปรากฏตัวตามวัด
ใช่ไหมตามวัดดัง ใช่ไปทำบุญ
เอาจริงบิ๊กโจ๊กก็สายมูพอสมควรเลยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวให้ดูค่ะเพราะว่ามีภาพ มีภาพปรากฏโอ้โฮ
ก่อนที่จะมีการบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กไปที่วัดแห่งหนึ่ง
ที่ไหนเนี่ย วัดในอุดรเป็นวัดดังเลย

นี่ค่ะวงจรปิดหน้าโบสถ์ของวัด
วัดนี้เนี่ยชาวอุดรรู้จัก
ซึ่งภาพของบิ๊กโจ๊ก
วัดนี้คือวัดโพชัยศรีค่ะอยู่ที่อุดร
แล้วมีชื่อเสียงเรื่องอะไรล่ะมากราบหลวงพ่อนาคเนี่ยอ๋อ
จะโดนบันดาลเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงาน
การสอบเข้ารับราชการค้าขายสำเร็จ
แล้วก็มีการไปกราบสการะพระพุทธนรศรีมหาหมุณี

นี่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ตอน สิบโมงสามสิบหก นาทีนะ ยี่สิบสี่ กันยา
แล้วพอมาเช้าวันที่ยี่สิบห้าคือเอาง่ายไปวันอาทิตย์สาย
เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า หน่วยคอมมานโดตำรวจไซเบอร์
นำกำลังบุคคลบ้านเลยค่ะแล้วก็กลายเป็นข่าวดังเนี่ยนะคะ
ภาพซ้ายมือเกิดก่อนภาพขวามือเกิดวันจันทร์เกิดทีหลังนะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพระลูกวัดพระลูกวัดก็คือพระประดิษฐ์วรปัญโย
เป็นผู้มาเปิดประตูอุโบสถให้กับบิ๊กโจ๊ก
ไม่ใช่แค่เปิดประตูอุโบสถอย่างเดียวเปิดใจด้วยค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าวัดได้รับการประสานจากตำรวจอุดร
แล้วก็พระประธานในอุโบสถอัตมาก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลความเรียบร้อย
อัตมาไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์น่ะท่านอธิษฐานอะไร
เพราะว่าท่านอธิษฐานในใจนี่ก็เพิ่งเห็นมาวัดนี้เป็นครั้งแรก
พอกราบสการะเสร็จท่านก็เดินทางกลับ
อันนี้จากที่เราไปถามพระลูกวัดมานะคะ ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยทีมข่าวไปตรวจสอบย้อนหลังด้วย
ย้อนไปเดือนพฤษภา ปีไหนเนี่ย?
ปีหกหนึ่งนู่น นานเลย อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นสมัยที่บิ๊กโจ๊กยศพลตำรวจตรี
เคยนำเฮียแตม เฮียแตมรวมถึงข้าราชการไปทำบุญในวันวิสาขบูชา
แล้วก็หล่อพระพุทธรูปทองคำบรรจุไว้ในพุทธมหาเจดี
หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนที่วัดภูผาแดงที่หนองวัวซอของอุดรด้วยนะคะ ครับ

เฮียแตม เขาบอกว่าเฮียแตมเนี่ยจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับตำรวจภูธรภาคสี่

เพราะว่าเฮียแตมเป็นคนที่นิสัยไม่ถือตัว
อบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือแต่จะไม่ออกสื่อนะ

อันนี้ก็ตรงกับที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าโอ้รู้จักกันมาเป็นสิบปี
เพราะว่าในช่วงที่บิ๊กโจ๊กเจอมรสุมชีวิต
มีคำสั่งให้ไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรีตอนนั้นน่ะ
เพื่อนที่เคยคบหาลูกน้องก็หายหน้าหายตาไป
แต่ก็จะมีตำรวจสพเมืองอุดรกับเฮียแตมนี่แหละ
ที่ยังคบหาบิ๊กโจ๊กเหมือนเดิม
ก็นี่ไงเพราะว่าเคยแบบช่วงที่แบบชะตากรรมแบบประสบ
อันนี้หรือเปล่าที่เขาก็เลยนับถือกันเหมือนญาติ
อันนี้ก็นะครับแล้วแต่ความสัมพันธ์ของเขา
แต่เห็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็น่าตั้งคำถามว่า
อย่างเฮียแตมเนี่ยหรือว่านายชินรัฐวัฒนากูล
ถือว่าเป็นผู้กว้างขวาง
หรือเป็นผู้มีอิทธิพลที่ต้องไปขึ้นทะเบียน
กับมหาดไทยอันนี้รอการตรวจสอบ
แล้วคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะ
เมื่อปี ห้าสาม ตอนนั้นบิ๊กโจ๊กเป็นผู้กำกับการสามกองบังคับ
การปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
แล้วทีนี้ บิ๊กโจ๊กโดนกล่าวหาว่าเรียกรับเงินจากร้านคาราโอเกะ
ในจังหวัดต่างๆทั่วตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะ แล้วมีชื่อเฮียแตมปรากฏมาเบิกความให้ครับ แล้ว คดีนี้มีพยานหลักฐานไม่เพียงพอพอสอบสวนแล้วข้อมูลคลาดเคลื่อนทำให้ปปชตีตกไปด้วยมติหกต่อหนึ่งเสียงอา อ๋ อ โอ้โ ห ค่ะ
เมื่อกรกฎาคมปีหกศูนย์ครับ
หกต่อหนึ่งเสียงมีหนึ่งเสียงที่มองว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นการรับสินบนจริง
หนึ่งเสียงนั้นก็คือนางสาวสุภาปิยะจิตติ

ซึ่งคดีนี้มีตำรวจนายหนึ่งที่ฟ้องบิ๊กโจ๊กเรื่องเบิกความเท็จด้วย
แต่คดีมันไปจบที่ศาลอาญาท่านยกฟ้องเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกสองครับ
ก็นี่แหละคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวิบากรรมของบิ๊กโจ๊กล่ะ
แต่ถ้าดูแบบนี้เนี่ยเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กเขาสนิทกันนะ

การที่คนจะไปเบิกความให้นี่ถ้าไม่สนิทหรือว่าไม่

เอาล่ะแต่บิ๊กโจ๊กก็ต้องอธิบายให้ได้อธิบายให้ได้ว่า
เงินที่เข้าบัญชีญาติญาติของท่านเนี่ยแท้จริงแล้วเส้นทางมันเป็นยังไง
อันนั้นยากแล้วใช่ไหมแต่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
ผมไม่หมู ผมไม่หมูนะครับ
พวกเราคนธรรมดายังมองว่าเรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ยเรื่องใหญ่
ไปบุคคลบ้านในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขนาดนั้นเป็นเรื่องใหญ่
นายกเศรษฐาก็มองเป็นเรื่องใหญ่ตั้งมาแล้วนะคุณผู้ชม
คณะเรียกว่าเป็นผู้อรหันต์เลยละกัน
ที่จะมาตรวจสอบข้อได้จริงแล้วก็ข้อกฎหมายด้วย
กรณีเข้าค้นบ้านพักของข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็คือรองโจ๊ก
นี่ตอนที่ชูสามนิ้วนี่แหละคือตั้งมาสามคน สามคน
คนเดี๋ยวเปิดชื่อว่ามีใครบ้างคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าคณะนี้เนี่ยจะต้องตรวจสอบและรายงานผล
ต่อนายกเศรษฐาภายใน สามสิบ วันครับ
คณะชุดนี้ประกอบด้วยประหลัดฉิ่งนะ
นายฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็น ประธานเลยนะครับ
แล้วก็มีนายชาติพงศ์จิรพันธ์อดีตรองอายการสูงสุดเป็นกรรมการ
ซึ่งท่านก็ขึ้นชื่อเรื่องการปราบทุจริต
ส่วนคนสุดท้ายคือพลตำรวจเอกวินัยทองสอง

ในการผลักดันเรื่องปฏิรูปตำรวจครับ
และสาธารณชนอย่างพวกเราเองก็จับตามองด้วย
ท่านนายกเศรษฐาบอกแรงไปหน่อยนะ อย่าใช้คำว่าสังคายนาเลยอืม
มีเกียรติเมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ไขกันไป
แล้วก็บอกด้วยว่าอย่าเพิ่งคิดว่าจะมีผลโยงไปถึง
ตำแหน่งผบตรที่จะมีการประชุมวันนี้
ประชุมกตรวันนี้ส่วนจะลงนามได้เลยหรือไม่นั้น
ต้องไปพูดคุยกันต่อครับก็แสดงว่ายังคลุมเคลืออยู่คุณผู้ชมฮะ
ถามว่าท่านกังวลไหมท่านนายกเพราะตามข้อกฎหมายเนี่ย
มันจะมีการฟ้องร้องนะหากไม่พิจารณาแต่งตั้ง
ตามความอาวุโสท่านนายกก็บอกว่าการจะแต่งตั้งใคร
ก็ต้องดูข้อกฎหมายที่ทำให้แต่งตั้งได้
แต่ไม่ขอตอบว่ามีชื่อผบตรในใจเป็นชื่อพยางเดียว

บอกปุ๊บรู้เลย แต่บางคนมีสามพยางนะ
โดยหลังเกิดเหตุบุคคลบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แล้วเนี่ย
ก็มีรายงานว่าพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และถ้านับตามลำดับอาวุโสเนี่ยลำดับหนึ่งเลยนะ
จะได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับคุณผู้ชม
โอ้โหนี่แหละครับ นั่นหมายความว่าวันนี้ที่มีการประชุม
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมีการเคาะชื่อเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ไอ้ที่เขาลือกันเนี่ยเขาลือกันว่า
เอ๊ะแล้วคณะกรรมการชุดนี้ทำงานภายในกี่วันนะ
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะว่าอาจจะยังไม่มีตัวจริง
มีรักษาการไปสามสิบวันก่อน
จนกว่าจะรู้ผลการสอบอันนี้ลองดูก็แล้วกัน
มาคุณผู้ชม จับเพิ่มเส้นพิษมินนี่บิ๊กโจ๊กแจงยิบ
ไร้เงินสีเทา เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูบัญชีสิครับ ค่ะ
ที่บอกว่านะครับบัญชีม้าโอนให้นะครับคือรักษาพ่อแต่ผ่านบัญชีแม่
ล้านเท่าไหร่สองล้านแปดแสนนะครับเอาล่ะไปดูที่ว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เชื่อมโยงกับตำรวจแปดนายที่มีความใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊ก
มีการแชทคุยกับพันธบรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
รองผู้บังคับการนะครับกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่ซึ่งทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งนะ
แล้วก็พันธบทเอกภาคภูมิเนี่ยยังมีเลขบัญชีม้าของนายพุทธิพงศ์นะครับ
ให้มินนี่ทราบด้วยเพื่อให้มินนี่โอนเงินเข้า
และพันตำรวจเอกภาคภูมิที่ถือบัญชีอยู่ก็จะกระจายเงินไปให้ตำรวจเจ็ดนายครับ
คุณผู้ชมค่อยดูผังไปนะดูผังไปนะครับค่อยดูเข้าใจง่าย
สิบ บาทครับ จากนั้นพันตำรวจเอกภาคภูมิรองหนึ่งเนี่ยนะก็กระจายเงินไปให้ตำรวจเจ็ดนาย และยังมีเงินที่ส่งไปให้บิ๊ก
ได้รับเงินไปเท่าไหร่ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทมีการโอนเงินแปดครั้ง
ระหว่างเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคมนะปีนี้แหละ
พลตำรวจตรีนำเกียรติรับเงินไป สี่แสนห้าหมื่น มีการโอนเงิน เก้า ครั้ง
ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พันธุรกิจเอกเขมรินรับเงินไป สี่แสนสองหมื่น บาทมีการโอนเงินทั้งหมดหกครั้งนะครับ
ในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนปีที่แล้ว
พันตำรวจเอกนอนหนู รับเงินห้าแสนบาทมีการโอนเงินทั้งหมดแปดครั้ง นะครับ ครับ
ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
จากนั้นมีพันธบทเอกกไก่รับเงิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบหก บาท
มีการโอนเงินทั้งหมด แปด ครั้ง นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงมีนาคม สองพัน
ต่อไปนะ พันตำรวจเอกดอเด็กรับเงิน สามแสนห้าหมื่น มีการโอนเงินเจ็ดครั้ง
นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงมีนาคม สองพัน
อันนี้เนี่ยดูดูระยะเวลาตรงกับเมื่อกี้นะ
ต่อไปนะ พันตำรวจเอกพอพานรับเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก บาท
มีการโอนเงินทั้งหมดห้าครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม
และเดือนมีนาคมสองพันหกสิบหกแล้วยังมี
แล้วยังมีการโอนเงินเข้าบัญชีม้าชื่อนายคันชิตที่ดอมย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะ นะครับ อืม
ที่ถือโดยบัญชีนี้ถือโดยพันธบทเอกภาคภูมิเช่นกัน
ซึ่งถูกโอนไปที่บัญชีของพันตำรวจโท พันตำรวจโทคริสนะซึ่งเป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบจ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟของบ้านบิ๊กโจ๊กครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้พันธบทเอกภาคภูมิยังโอนเงินไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งสองล้านแปดแสนบาท
เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่ของบิ๊กโจ๊กด้วย ยังมีการจ่ายเงินไปที่บริษัท
อันนี้น่าจะเป็นค่าพวกโทรศัพท์มือถือค่าอินเตอร์เน็ตอะไรหรือเปล่านะ
เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อย
ซึ่งในเดือนตุลาคมพฤศจิกายน สองพันหกสิบห้า มีการโอนเงินแค่ครั้งเดียว
แต่ในเดือนมกราคมและเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการโอนเงิน สอง ครั้งครับ
และพันตำรวจเอกภาคภูมิยังโอนเงินไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทย
เป็นบัญชีของคุณแม่ของบิ๊กโจ๊กห้าครั้งรวมเป็นเงิน สี่แสนสองหมื่นหกพัน บาท
และโอนให้กับน้องชายของบิ๊กโจ๊กอีก สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท
ถ้าเราดูตอนแรกดู ผังแรกเลยเนี่ยว่าเงินเนี่ยเรารู้แค่จำนวนแล้วโอนให้ใคร อืม
ก็อาจจะตกใจ อาจจะตกใจแต่ถ้าบิ๊กโจ๊กอธิบายเป็นเปราะเป็นเปราะไป ครับ
ถ้าทำความเข้าใจก็อาจจะเข้าใจได้บางส่วนแล้วก็สงสัยบางส่วน
อันนี้เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละจะทำให้ศาลเชื่อได้ยังไง
ว่าท่านให้เงินสดบิ๊กเออไม่บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กให้เงินสดลูกน้องไป เอ้ยไปดูแลดิ ครับ
นี่จากคำบอกเล่าของท่านนะไปดูแลที่จัดการในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างดิ
นายุ่งนะแล้วก็พอเอาไปให้เสร็จปั๊บลูกน้องช็อต
เหรอ เอาไปหมุนแล้วไปผ่านบัญชีที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เออเอาไปหมุน
หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้ผมพูดตามเขา
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลักฐานมัดตัวเขาก็เอาไปชี้แจงในศาลแหละ
แสดงว่าบัญชีที่มีการโอนเงินเข้ามาก็มีของคนที่เป็นบัญชีม้าทั้งสองบัญชีเลยนะ
นี่พอพูดถึงเรื่องบัญชีม้าจะพาไปดูค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนแล้วก็บอกว่าเปิดบัญชีม้าเนี่ย
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรไร แล้วเราเนี่ยไม่ได้คุยกับเรไรนะ ครับ
แต่เราคุยกับสามีของเรไร เอ๊ะสรุปรู้จักฝั่งบ้านของมินนี่ไหม
สามีของเลไลพยักหน้าพยักหน้าเพราะว่าแม่ของมินนี่เคยขอสมุดบัญชีเมียไปใช้
นี่แหละแล้วเลยไม่รู้ไงว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเว็บพนันหรือเปล่า
นักข่าวไปคุยเราเรียกว่าอะไรเดียสามีคนนี้เราเรียกคุณโยแล้วกันคุณผู้ชม
คุณโยเนี่ยเป็นคนที่จังหวัดเลย และคุณโยเนี่ยนะเป็นสามีของนางสาวเรไร
เรไรเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่เปิดบัญชีม้าให้กับเว็บพนัน
ค่อยฟังค่อยคิดตามนะน้ำแข็งจะเล่าแบบไม่เร็ว
นายโยเนี่ยนะที่เป็นสามีของเรไรบอกว่าเมียผมเนี่ย ทำงานเป็นแม่บ้าน
ที่ไหนอะที่บ้านของสจชัดสจชัดคือใครอะ ใคร
สจชัดคือสจชัชดาแม่ของมินนี่ เป็นแม่บ้านให้กับแม่ของมินนี่มาเป็นสิบปีแล้ว อืม
ตั้งแต่ตอนสจชัดแล้วก็มินนี่ยังไม่ได้รวยแบบนี้เลย
สจชัดแม่ของมินนี่เนี่ยให้ให้เมียผมเนี่ยนะไปเปิดบัญชี
บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินผ่านบัญชีก็จะเป็นเงินเดือนอะ
เป็นเงินเดือนค่าจ้างทำงานบ้านอะจ้างเดือนละเก้าพันทีนี้พอเมียผมไปเปิดสมุดบัญชีมาปั๊บเนี่ย
ทางสจชัดแม่มินนี่เนี่ยนะเอาสมุดบัญชีของเมียผมไปเลย
แล้วไม่ได้โอนเงินเข้าไอ้บัญชีที่เอาไปนะแต่ดันไปโอนเงินเดือนให้กับเมียผมอีกบัญชีนึง
แล้วเมื่อสองสามเดือนก่อนเมียผมตัดสินใจลาออกมาละ
แปลว่าตอนนี้เมียผมไม่ได้เป็นแม่บ้านที่ บ้านของแม่มินนี่แล้วนะ
แล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจบัญชีนั้นแล้วถามว่าอะเนี่ยที่เมียของคุณเรไร
ไม่ใช่เมียของคุณเรไรสิสามีของคุณเรไร ออกมาให้ข้อมูลคุณเรไรคือคนไหนเหรอครับคนที่ห้า
คนที่ห้าฝั่งสีแดงๆนะคุณผู้ชม อันนั้นคือคุณเรไร แล้วสามีของคุณเรไรมาให้ข้อมูลเรื่องนี้
คือหลังจากที่เมียผมออกจากบ้านนั้นมานะก็ไม่ได้สนใจไอ้บัญชีที่เคยเปิดเอาไว้เลย
ตำรวจมาจับเมียผมที่บ้านแล้วก็บอกว่าบัญชีธนาคารของเมียผมเนี่ย
มีส่วนผัวพันกับเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็หาหาคอมพิวเตอร์หาอุปกรณ์เปิดเว็บพนัน
ตอนนั้นผมงงอะเอาจริงนะพี่ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เลย
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้บัญชีของเมียผมที่แม่ของมินนี่
ชื่อว่าสจชัดเอาไปเอาไปทำอะไร
ก็ไปเป็นแม่บ้านก็นี่แหละครับขอให้ปล่อยเปิดบัญชี
แล้วก็บอกว่าจะจ่ายเงินเดือนผ่านบัญชีครับ
ก็ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร
แล้วบัญชีก็คือแฟนเราให้เขาไปเลยเหรอ
ครับผมเขาบอกว่าเข้าใจว่าเออจะเอาบัญชีไป
แล้วเขาก็ไม่คืนอะไรประมาณนี้นะครับออกมาได้สองสามเดือนแล้วครับ

หลอกเอาบัญชีไปใช้นั่นแหละ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินค่าจ้างให้ในบัญชีนี้ไง
เอาไปเปิดบัญชีสิแต่สุดท้ายพอไปเปิดบัญชีมาจริงแล้ว
บัญชีนั้นไปแต่ดันไปโอนเงินค่าจ้างให้อีกบัญชีนึงไง

นี่ทีนี้คุณผู้ชมคือตัวสามีของคุณเรไรเนี่ย
คุณเรไรคือผู้ต้องหานะบอกว่าผมเสียใจมากเลยที่เมียผมโดนตำรวจจับอะ
เมียผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับเมียผม
บ้านผมไม่ได้ร่ำรวยเงินทองอะไรเพราะฉะนั้นในข่าวนี้เนี่ย
คนที่เป็นคนในข่าวเนี่ยก็คือเคยเป็นแม่บ้านของบ้านแม่มินนี่

นี่แหละแล้วมันไปผัวพันไง

ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์สิริพรแสนเท้าด้วยนะครับ
ต่อเลยครับคุณผู้ชมกับเครือข่ายของบอสมินนี่เนี่ยคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจจะออกหมายจับเพิ่มแล้วจะมีกลุ่มที่เป็นนักข่าวด้วย

เป็นนักข่าวที่อยู่ในการทำข่าวนี้ด้วยหรือเปล่านี่สิ
เมื่อวานนี้กองบังคับการตำรวจนครบานห้าครับ
ตำรวจเขาก็เอาตู้เซฟมาตู้เซฟหนึ่งใบของนายบัณฑิต
และเครื่องคอมของนางสาวชนสิตาของกลางนะ
เป็นของกลางที่ตำรวจยึดมาได้จากสองผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นกลุ่มพลเรือนแล้วก็เอามาตรวจสอบกัน
มีตำรวจใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กหลายนายเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนครับ
บางส่วนให้ข้อมูลว่าเอาหลักฐานเส้นทางการเงินมาให้ตรวจสอบนี่แหละ
ให้ตำรวจนครบาลได้ตรวจสอบเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่านี่
ไม่มีนะไม่มีส่วนผัวพันเส้นทางการเงินผิดกฎหมายนะ
ขณะที่ชุดสืบให้ข้อมูลกับนักข่าวว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่ม
กับกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเครือข่ายมินนี่ครับ
ผู้ต้องหากลุ่มนี้จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มคุณผู้ชม

คือกลุ่มที่ใกล้ชิดกับนายตำรวจใหญ่ สองคือกลุ่มผู้สื่อข่าว สามคือนอมินีเครือข่ายบอสเว็บพนัน และสี่คือกลุ่มบัญชีม้าที่มีชื่อไปไปเปิดบัญชี แล้วก็ไปใช้ในการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยค่ะ อืม ครับ
หนึ่งในสี่กลุ่มเนี่ยมีนักข่าวบางรายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยครับ

แล้วสื่อมวลชนที่ติดตามคดีนี้ก็เลยไปถามท่านผู้บัญชาการ
สำนักงานกฎหมายและคดีครับอย่างพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์
ท่านก็บอกว่าก็อยู่ระหว่างพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่ม
ท่านคะแล้วมีนักข่าวรวมอยู่ด้วยจริงไหมคะท่าน
จริงครับนักข่าวมีนักข่าวจริง
สำหรับการออกหมายจับเนี่ยก็พิจารณาจากกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันโดยตรง
มีกลุ่มทำธุรกรรมอำพรางเชื่อมโยงมีกลุ่มบัญชีม้า
และกลุ่มรับผลประโยชน์ที่ได้จากเว็บ
ซึ่งนักข่าวเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มไหนละท่านครับไหนบอกหน่อยฮะ
ในบัญชีนี้นะครับ มีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ถ้าเข้าข่ายสี่กลุ่ม
ทำไมท่านถึงรับเงินจากบัญชีม้านะครับ
การรับของท่านเนี่ยไม่ได้เป็นประจำนะครับครั้งเดียวอย่างนี้นะครับ
หรือเป็นลักษณะที่ดูแล้ว พอที่จะมีข้อ
จะซักถามท่านว่าท่านได้รับเงินมาอย่างไร
แล้วนักข่าวที่อาจจะโดนหมายจับเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจก็เปิดเผยนะว่ามีมากกว่าสองคน

โอ้โห แล้วไม่รู้นะจะไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าด้วยหรือเปล่านี่สิ
คุณผู้ชมครับบิ๊กโจ๊กสู้กลับทีมค้นบ้าน
ก็คือจะฟ้องนั่นแหละร้องปกปิดข้อเท็จจริง
เรื่องราวมันเป็นยังไงแนว ทางการต่อสู้บิ๊กโจ๊กจะเป็นยังไงครับ ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านก็ไปที่สารอาญารัชดานะครับ
ท่านไปยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมต่อศาล
กรณีที่ตำรวจ พี ซี ที ก็คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
สำนักการตำรวจแห่งชาตินั่นแหละขอออกหมายค้นบ้าน
ว่าเป็นการปกปิดข้อเท็จจริงต่อสาร
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านที่ท่านพักอาศัยอยู่
แต่ผู้ขอหมายไม่บอกสารไงว่าเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษ
แต่ผู้ขอเนี่ยให้เหตุผลที่ขอหมายค้นว่านะครับ
เพื่อเข้าจับกลุ่มสารวัตรนนท์นายตำรวจติดตามของบิ๊กโจ๊ก
ที่มีข้อมูลว่าอาศัยอยู่ในบ้านนี้
มันก็ต้องรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่านะครับเขาเนี่ยอาศัยอยู่บ้านนี้ด้วย
นี่คือบิ๊กโจ๊กถามเชื่อว่าศาลนะครับ
หากรู้ว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กศาลจะให้ความเป็นธรรม
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่มีคดีความ
การที่เขาหมายถึงบิ๊กโจ๊กถูกหมายค้นบ้าน
แล้วถูกนำกำลังมาเป็นขยงแบบนี้
ทำให้ตัวเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงลองฟังดูครับ
แม้ว่าจะเป็นชื่อคนอื่นก็ตามนะครับนะเป็นชื่อญาติผมหรืออะไรก็ตามนะครับ
แต่ว่าการที่ขอหมายค้นจากศาลเพื่อจะไปจับสารวัตนนท์นะครับ
สารวัตรนนท์เนี่ย ก็เป็นในเวรผมนะครับ
เพราะฉะนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าสวัสดนนท์เนี่ยนะก็ต้องอยู่ที่บ้านผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยใครอยู่
หมายค้นบ้านผมยกกำลังมาเป็นขโยงอย่างนี้นะครับ
อันนี้มันเป็นการทำให้ผมเสียชื่อเสียงเราน้อมรับในการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าการตรวจสอบต้องเป็นธรรมนะครับและถูกต้อง
นะแต่ถ้าการตรวจสอบไม่เป็นธรรมแล้วสอบพิรุษนะครับนะ
มีวาระซ่อนเล้นนะครับต่างนะครับ
ผมก็ต้องขออนุญาตใช้สิทธิ์นะครับนะเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเอง
โจ๊กยังเปิดเผยอีกว่าด้วยความคับข้องใจของท่าน
ท่านโทรหาโทรหานายคือโทรหาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถามเรื่องนี้เลย
ซึ่งท่านผอบตรก็ได้ชี้แจงกับตัวบิ๊กโจ๊กว่า
ท่านได้รับรายงานก่อนจะมีการตรวจค้น
ซึ่งได้บอกกับผู้ที่รายงานว่า ถ้าจะค้นน่ะ
อันนี้คือรู้แล้วว่ามีแผน แต่ถ้าจะค้นเนี่ยมาบอกก่อนนะครับ
แต่ตำรวจที่ไปค้นกับรายงานหลังจากที่ไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแล้ว
นั่นหมายความว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ได้มาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เป็นคำนี้แหละการเมืองในตำรวจครับ มันเป็นการเมืองภายในตรนะครับนะอ่านะครับนะ ก็ไม่ขอตอบตรงนี้ให้สื่อไปคิดเองนะครับนะอ่าเพราะว่าก็ถามผบแล้วว่า ถามพี่เหล่งกันแล้วว่าเอ๊ะ ทำไมให้มาค้นบ้านผมนะผบเขาก็บอกว่า
เดิมทีมีแค่มารายงานเฉยๆนะแล้วก็บอกไปแล้วว่าถ้าจะค้นเนี่ย
เดี๋ยวให้มามาบอกก่อนแต่บอกว่าไปค้นก่อนแล้วมาบอก
โจ๊กยังบอกด้วยว่าพร้อมรับการตรวจสอบนะ
แต่การตรวจสอบนั้นต้องเป็นธรรมไม่มีวาระซ่อนเล้น
ไม่เช่นนั้นนะครับท่านก็คือบิ๊กโจ๊กจะใช้สิทธิทางกฎหมาย
คือจะฟ้องนั่นแหละฟ้องกลับนั่นแหละเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
ท่านพูดประโยคนี้หน้าศาลเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ใช่ไหม
จะมีการประชุมนะครับ เสนอชื่อ
แล้วก็เลือกผบตรคนใหม่แต่คุณผู้ชมนะฮะ
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าขอลาหนึ่งวันเพื่อไปทำสมาธิจัดการเรื่องนี้
แต่ว่าในเมื่อเมื่อวานท่านนายกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วมีกำหนดกี่วัน
มีกำหนดสามสิบ สามสิบวันจะเป็นไปได้ไหมว่าจะมีรักษาการแต่ยังไม่ได้เลือก
ลองดูจับตาวันนี้เลยดูน้ำแข็งรายงานในข่าวเที่ยงเนี่ย
คือมันจริงมันมีความเคลื่อนไหวเยอะนะเพราะ
นี้เนี่ยน่าจับตาหลายอย่าง ไหนจะเฮียแตมแถลงใช่
ใช่ เออดีดี นี่ไงเดี๋ยวบอกไทม์ไลน์คุณผู้ชมนิดนึงก่อน
โมงวันนี้เนี่ยจะมีคุณสันทนะเนี่ยไปยื่นหนังสือให้กับนายก
จะร้องอยากให้เลื่อนเลือกผบตรออกไปอันนี้เรื่องหนึ่งแล้วนะ
และสิบโมงเวลาเดียวกันเลยเนี่ยรองแตมจะตั้งโต๊ะแถลงความสัมพันธ์กับบิ๊กโจ๊ก
รวมถึงจับตามองไปจนถึงบ่ายโมง
บ่ายโมงที่นายกจะประชุมตรเลือกผบตรคนที่สิบสี่นั่นแหละค่ะ
ยังไงต้องติดตามนะ ในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ ใช่